คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะจะพาไปดู
คุณลูกชายคนเก่งของคุณพ่อแมวจีรศักดิ

ล่าสุดนะจ๊ะข่าวดีมากเลยนะคะกำลังจะได้เป็นศิลปิน
เบอร์ใหม่ของค่ายแกรมมี่แล้ว
นะจ๊ะคุณผู้ชมอันนี้น้องชายเขานะคะที่เกิดกับภรรยา

แต่ว่าจะทำเพลงแนวไหนเนี่ย

จะมีผลงานเพลงใหม่มาฝากแฟนเพลงกันบ้างไหมนะจ๊ะ

ติ๊กเกอร์นี่ตอนนี้ก็ซุ่มทำเพลง
ซุ่มทำเพลงแล้วก็ซุ่มแบบว่าฝึกฝนวิทยายุทธ์
ในเรื่องของการเป็นศิลปินนะครับ
เพราะว่าน่าจะมีโอกาสได้ร่วมงาน
กับทางพี่นิกจีนี่

สิ่งที่เขาได้พ่อไปเต็มก็คือความที่

ต้องรู้ให้เต็มที่รู้ให้ถึงที่สุด

ก็คงเร็วนี้แหละฮะ
จะมีแบบโปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่แมว?
ก็จริงวันนี้มาในสองโปรเจกต์เลย
นะฮะเดือนหกอกหักเพลงนั้น

ก็จะเป็นโปรเจคเรื่องใหญ่
โปรเจกต์เขาก็คือจะรวมศิลปินหลายคน
ให้แฟนเพลงได้ฟังอะไรดีๆกันบ้าง รอชมผลงานทั้งคุณพ่อและคุณลูก เลยนะคะ พูดถึงคุณลูกนิดนึงน้องทิกเกอร์ ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีแต่สูงนู่นเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรสูง มาก ใช่ เออแต่ คุณแม่เขาบอกว่าให้อายุ สิบแปด ก่อนถึงถึงจะอนุญาตค่ะ อืม คือ หล่อด้วยถ้าจะเข้าวงการก็ได้ เลยนะ เป็นศิลปินตามคุณพ่อก็ได้อยู่เหมือนกัน